เช้าแบบนี้ต้องขออนุญาตขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่

ชอบเอาข่าวของกินที่หลายคนชอบชื่นชอบ

ใช่ แล้ว คือเฟื่องก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันชอบทานสลัด อืม
ชอบแบบผักกรอบๆสดๆบางทีมันสดชื่นดี แล้วก็เป็นเมนู diet ของสาวๆ
แต่กรอบกรอบกรุบกรุบเผลอๆอาจจะเจออะไรเหนียวเหนียวเหมือน
ต้องเบลอหน้าเอาไว้นะคะเป็นผู้เสียหายที่ก็
นะ ประสบการณ์ชีวิตที่อาจจะจำไม่ลืมนะคะ
หญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความร้องเรียนค่ะ
หลังจากไปรับประทานอาหารโดยสั่งสเต็ก
แล้วก็สลัดในร้านสุดหรูภายในห้างสรรพสินค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช

วงกลมเอาไว้นะคะดูเผินๆอาจจะไม่ทราบว่าเป็นอะไร
แต่เห็นเท็กซ์ขึ้นมาแล้วนะคะ
นี่คือทากฟ้าหรือว่าทากลิ้นหมาค่ะ
ขนาดเท่านิ้วก้อยยังเป็นอยู่
ติดอยู่ในผักปนเข้าไปในปากของเธอด้วยนะคะ

สิ่งที่เจอด้วยตัวเองในวันนี้
ตัวทากฟ้าสดเป็นอยู่ในจาน
ติดมากับสลัดผักสดในอาหารจานสวย
ฉะนั้นดูดีก่อนจะกินสลัดผักทุกชนิดทุกที่ทุกเวลา
ถ้าคุณไม่อยากกินโปรตีนที่ไม่พึงประสงค์นะคะ

นั่นน่ะสินี่ข่าวอาหารเป็นมาเยอะจังเลยนะ
แต่พี่มิ้วสังเกตเองนะเห็นจานเห็นที่ใส่อะไรต่างเนี่ย
พอจะเดาร้านได้เดี๋ยวกระซิบเดี๋ยวเมาส์กันหลัง
เดี๋ยวเมาส์กันหลังไมค์ พอจะ คือเอาจริงๆ
เห็นลายบนสเต็กเนื้อมันค่อนข้างเอกลักษณ์ประมาณนึงเนาะ
ซิกเนเจอร์เลยคือเขาบอกร้านอาหารสุดหรูด้วยเช็คบิลมาเนี่ยพันกว่าบาทนะคะ
ซึ่งผู้คนเห็นโพสต์นี้ก็คงคุ้นๆเหมือนเราแล้วแหละ

ก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ ส่วนใหญ่ก็รู้สึกสะอิดสะเอียน
ไปกับภาพที่เห็น แล้วก็พากันแชร์โพสต์นี้ต่อไปเป็นจำนวนมากค่ะ ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยสอบถามกับเจ้าของโพสต์นะคะ ก็คือนางสาว
จรัญญาอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งในอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เธอก็เล่าว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเธอกับเพื่อนๆได้ชวนกันไปเที่ยวชม

ช่วงบ่ายก็เลยอ่าแวะทานอาหารกันซะหน่อย
ที่ร้านชื่อดังสั่งสเต็กแล้วก็สั่งสลัดอย่างละหนึ่งจาน
พร้อมน้ำดื่มราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาทเศษ
แต่ขณะกำลังกินผักซึ่งเป็นผักที่ปลูกระบบไฮโดรโปนิกส์
กลับพบความผิดปกติเคี้ยวไปเอ๊ะอะไรนะ
แปลกปลอมขนาดเท่านิ้วก้อยนิ่มแต่เหนียว

มีเมือกตามตัวอยู่ในปากด้วยอันนี้เขาบอกบอกมาแบบนี้ก็

กลัวคุณผู้ชมส่งมาจังเลยว่ากำลังทานข้าวอยู่อะไรอย่าง นี้นะคะ นั่น น่ะสิ
ก็นี่แหละค่ะ ใครออกมาดู
ก็เพราะว่านี่คือทากฟ้าหรือว่าทากลิ้นหมาหนึ่งตัวนะคะ
ถึงแบบนั้นเขาก็เลยพาดหัวเลยแหละ

ก็ถึงกับคลื่นไส้อาเจียนออกมาทันทีนะคะ
สำหรับเธอคนนี้คุณจรัญญาค่ะ
ขณะนั้นก็ได้เรียกพนักงานมาสอบถาม

ก็เลยสอบถามความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นนะคะ
ทางร้านก็ได้กล่าวขอโทษแล้วก็ไม่ได้เก็บค่าอาหารแต่อย่างใด
แต่ส่วนตัวเนี่ยประสบการณ์ตรงขนาดนี้
ก็ยังรู้สึกขยะแขยงผอืดผอม
แล้วก็อาเจียนทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้นะคะ
ก็เลยอยากจะฝากให้ทางร้านช่วยตรวจสอบแล้วก็ใส่ใจมากกว่านี้

ที่แม้จะกรอบดูสะอาดน่ากิน
แต่ก็ควรจะนำมาล้างสิ่งสกปรกจนแน่ใจก่อน

ไม่อยากให้ใครต้องพบเจอเหตุการณ์ที่จำไม่ลืมแบบเธออีกนะคะ
ยังดีนะที่ยังเอ๊ะยังเอ๊ะทัน

แล้วทำไมมันยังเป็นอยู่อีกอะ ไม่รู้ต้องปูยังรอดมาได้เลย
ตอนนั้นทากก็อาจจะกระดึ๊บแล้วเหนียว เขาเกาะ ติดอยู่แต่ว่า ผัก
ก็ต้องสีเขียวเนอะแต่ตัวเมื่อกี้สีดำ
แต่ว่าล้างอาจจะต้องสกิมสแกนอีกรอบ
คือต่อไปนี้ถ้าจะกินสลัดต้องเคลียร์แล้วเคลียร์อีกก่อนที่จะแบบว่ากล้ากิน
บางคนก็กินไปเรื่อยอะไรหนุบก็ไม่เป็นไรกินไปก่อน

ก็จริงไม่แต่คือนิ้วก้อยมันก็ไม่เล็กไงคงแบบรู้สึกแบบมันคงแหยะอะ
บางครั้งเนี่ยกินไปเลยอาจจะรู้สึกดีกว่านะคะกินแบบแล้ว ลืมไปเลย ไม่รู้เรื่อง เออ ลืมไปเลยอะไรอย่างงี้ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ กินแล้วไม่คาย กินลืม ไหนไหนไหนไม่รู้ ใช่ไม่เป็นไร กินไป เลยถ้ามันถ้ามันไม่อันตรายนะ ไม่ได้มี พยงพยาธิหรืออะไรแบบนี้นะ นั่นไงทุกคนก็มีคนถามว่าเป็นหนอนเหรอมีคนมาตอบว่าถ้า
ค่ะยิ่งกว่าหนอนอีก หลายคนก็บอกว่า นี่ไง นี่ไงเป็นผักแบบ ปลอดสารพิษของจริง แต่หลาย คนก็ มีคนบอกชุ่มคอเลย ใช่ กินเข้าไปแล้วด้วย เออเออคือสดไง สดจริงๆชุ่ม
ต้องระวังยากแล้วที่จะรู้สึกว่ากินเข้าไปเลย